มาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมบางระจันบางระจันบางระจัน
นักรบบางรจันทร์ค่ะบุกที่หาดบางแสน
คราวนี้ไม่ใช่สิงห์บุรีนะมาที่นี่ค่ะหาดบางแสน
มาทำอะไรกันอาวุธครบมือเลยนะคะทั้งมีดทั้งถุงดำ
ถุงดำก็เป็นอาวุธนะเอาไว้ใส่เศษขยะที่บริเวณชายหาดบางแสนนะคะ
เขาเคยมาแล้วแล้วเราก็เคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะคะนี่คุณ
โอ้โหเมื่อวานนี้เดินเก็บขยะช่วงนี้เนี่ยคนไปเที่ยวชายหาดบางแสนกันเยอะ

ทีนี้พอนักท่องเที่ยวไปเยอะแล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรล่ะ
ขยะต่างนักรบบางรจันทร์สิบกว่าคนเนี่ยเห็นไหม
หุ่นกำยำชายชะกันเนี่ยนะคะพร้อมสะพายมีดดาบ
แล้วก็ถือถุงดำมาเก็บขยะที่ชายหาดบางแสนตอนแรกนักท่องเที่ยวที่เขาไม่รู้เรื่องเนี่ย
คืออาจจะไม่เคยดูข่าวหรืออาจจะไม่เคยทราบบรรยากาศ
แบบนี้มาก่อนเขาก็ตกใจเฮ้ยมาทำอะไรกัน
น้องคนเมื่อกี้งงเลย ยืนเอ๋ออะ เออ
แต่สุดท้ายพอรู้ว่าเขามาทำความดีโอ้โหเสียงปรบมือเสียงฮือฮา
แล้วก็นี่ค่ะขอลั่นชัตเตอร์ค่ะ
ถ่ายรูปแบบนี้นะคะเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
ทีนี้เราไปสอบถามที่คนที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม
ชื่อว่าคุณสิทธิชัยโกมารอายุสามสิบเอ็ดปี
เขาบอกว่าช่วงนี้ว่างงานก็เลยใช้เวลาว่างมาแต่งกลาย
แต่งกายคล้ายกับนักรบบางรจันทร์แล้วพากันออกมาทำความดีแบบนี้นะคะ
คุณเชื่อไหมว่าเขาเคยแสดงเป็นนักแสดงตัวประกอบ
ในละครเรื่องนี้ด้วยในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยบางรจันทร์
ฉายตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามใช่ไหมค่ะนั่นแหละค่ะ
ตอนนั้นใครล่ะเป็นนางเอกคุณตั๊กบงกฎใช่ไหม เออนะฮะ ใช่ค่ะ
คุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะส่วนพวกกลุ่มนี้เขาเป็นนักแสดงตัวประกอบ
ครั้งที่แล้วเข้ามาแล้วครั้งนี้มาอีกเพราะอะไรรู้ไหม
เขาบอกว่าความดีไม่ต้องรอทำได้เลยค่ะ
สุดท้ายมาทำความดีที่หาดบางแสนแน่นอนว่าบรรยากาศแบบนี้เรียกรอยยิ้มได้เต็มที่
แล้วก็สร้างสีสันให้กับบรรยากาศการท่องเที่ยวที่บางแสนด้วยนะคะ
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เขาฝากบอกอยากฝากบอกเยาวชนคนรุ่นหลังบอกว่า
ที่เขาแต่งกายเป็นนักรบบางรจันทร์เนี่ยอยากให้รำลึกถึง
บรรพบุรุษที่เขาเคยกรอบกู้แผ่นดินไว้รำลึกถึงคุณงามความดีนะคะ
กระตันยูรุคุณอยากเชิญชวนทำความดีตอบแทน
ส่วนมิดดาบเนี่ยไม่ใช่ว่าเอามาทำร้ายใครนะคะ
อยากให้เอามาคือเป็นการแสดงออกซึ่งความรักความสามัคคี
เพราะเราคนไทยสายเลือดเดียวกันที่สำคัญต้องตอบแทนคุณแผ่นดินค่ะ
นี่ไงคะวิธีการตอบแทนคุณแผ่นดินทำความสะอาดแผ่นดิน
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะแล้วก็อยากให้มาบ่อย